สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชนะนะคะ

เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคน
ในคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์

ใช่แล้วค่ะก็สลับสับเปลี่ยนกับพี่ฝน
วันเสาร์เจอพี่ฝนวันอาทิตย์เจอดิฉัน
แต่ยังไงก็ตามไม่ว่าจะเจอใครเราจัดเต็มอยู่แล้วในเรื่องของหลากหลายเรื่องราวนะคะ
และย้ำกันตรงนี้วาระแห่งชาติ

ทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ
จะเจอกับทีมชาติสุรินามเป็นเกมอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์
นี่จะเริ่มเข้าสัญญานะครับตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันนี้ติดตามกันได้
และจะเริ่มคิกออฟเกมจะเริ่มแข่งขันในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มตรง
ใช่ค่ะติดตามการถ่ายทอดสดได้นะคะทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เรียกได้ว่าวาระแห่งชาติเตะกันสนั่นเลย
เตะบอลนะไม่ใช่เตะกันเอง
แต่เรื่องนี้ก็สนั่นเหมือนกันเพราะฉะนั้นติดตามกันเลยนะครับในช่วงของสบัด ข่าว เด็ด สบัด ข่าว เด็ด
สนั่นจริงเปิดศึกตีกันสนั่นครับ
อสมปลุกถามญาติผู้ติดโควิดว่าทำไมไม่กักตัวดี
สุดท้ายคุยไม่รู้เรื่องฟัดกันนัว
นี่ก็สนั่นโซเชียลครูสตันตบสิทธิ์ฉุนจีบลูกสาว
ชาวเน็ตถามแบบนี้ก็ได้เหรอ
โมยขโมยไม่ยั้งแม้แต่ผ้าที่กำลังซักในเครื่องซักผ้า
แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
ว
โอ้โห เดี๋ยวคุณไปโดนอะไรเข้า
ดิฉันเตรียมเสียงไว้กรี๊ดทีมฟุตบอล กรี๊ดกร๊าด
กรี๊ดกราดตามได้นะช่วงเย็นของวันนี้
ติดตามฟุตบอลไทยนะครับเจอกับซูรินามเนาะตามลุ้นตามเชียร์กัน
ส่วนในช่วงนี้มาดูเรื่องราวข่าวสารกันหน่อย
พิธีกรรมการครอบครูที่ดูแล้วเนี่ยไม่เหมือนที่อื่นเลย
เพราะที่อื่นเขาจะมีแบบเสียงขึ้นแบบที่คุณกรี๊ด

เป็นอะไรฮนุมานบ้างเป็นยักษ์บ้าง
นี่อยู่เหมือนกับว่าผีกุมารเข้าอะครับ
โอ้โห สนุกสนานเลย
มาเต้นคู่กันด้วยคุณชนะ
คุณคุณฟังเสียงระนาดนะพอมา
แล้วดูโอ้โหสนุกสนานเฮฮา

คือมันมีแต่บางทีเวลาผีเข้าหรือว่าองค์ลง
จะเป็นลักษณะท่าทางแบบว่าเข้มขลังขึงขัง

เขาบอกว่ากุมารกุมารเข้าสิงร่างของผู้หญิงคนนี้
เท่านั้นไม่พอสงสัยกุมารชวนเพื่อนมาเห็นไหม
กวักมือหย่อยเรียกเพื่อนเพื่อนกุมารก็มา
แล้วยิ้มสนุกเต้นกันเลยทีเดียว
เป็นอะไรที่ลักษณะแบบเหมือนเด็กจริงกับคุณชิสา
ใช่ค่ะคือเนี่ยค่ะคือตอนแรกก็คือเข้าเหมือนเข้าคนเดียวผู้หญิงคนนี้
แต่สักพักอีกคนนึงมาเต้นกันเป็นคู่ไปเลย
แต่ว่าจะบอกอย่างนี้นะว่าใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่

เพราะเพื่อนดิฉันเนี่ยค่ะเหมือนมีองค์อะกุมาร
เข้าพอเข้าด้วยเสียงเปลี่ยนมัดจุกกินน้ำแดงเลย
เห็นกับตา
อย่างนี้บางคนเขาไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้

เพราะบางทีบางครั้งบางครากับพิธีกรรมแบบนี้เขาก็มีเรื่องของคำสอน
ใช่แล้วพิธีครอบครัวนี้เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์นะคะของคนที่อาจจะเชื่อถือเรื่องของการแสดง
เรื่องของการทำมาหากินยังไงก็ตามก็นำให้คุณผู้ชมได้ดูกัน

เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บเดียวนะช่วงหน้า
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
เอาล่ะคุณผู้ชมครับส่งข้อความไลน์มากันได้ส่งกันมาเยอะแล้วนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคือยังไงอยู่บ้านไงดูทีวีกันไป
เพราะข้างนอกบางทีก็ฝนตกเหมือนกันนะอันนี้ก็ยังอยากจะให้คุณผู้ชมมานั่งดูข่าวด้วยกัน
มาเรื่องนี้กันหน่อยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าสนั่นโซเชียล

คือเรื่องของเรื่องนะครับเป็นการตีกันสนั่นเพราะว่าไม่ยอมกักตัว

เรื่องตีกันแบบนี้สาวใหญ่คนหนึ่งกับเจ้าหน้าที่
อสมตบตีกันอยู่ที่หน้าบ้าน
แต่เท่าที่เห็นในภาพมีทั้งจิกผมทุบหลัง
โอ้โหแรกชาวบ้านเขาเห็น

กล้ากลัวจะเข้าไปดีไหมจะเอายังไงดี

ไม่งั้นเดี๋ยวจะเจ็บกันไปมากกว่านี้
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง

คือผู้หญิงในคลิปน่ะเสื้อขาวผมสั้น
เป็นแม่ของเด็กสาวคนเสื้อแดง

เออยังออกไปข้างนอกไปทำธุระนอกบ้าน

เขาก็ต้องไปว่ากล่าวตักเตือน
แล้วก็บอกให้ลูกสาวเนี่ยไปเข้ารับการรักษา

ค่ะ อืม ต้องรับผิดชอบต่อสังคม
แต่อย่างนี้คุยกันไปคุยกันมา

ก็เลยชี้แจงผ่านทางเฟซบุ๊ค

บอกว่าเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่อสม.

บอกว่ากระโดดถีบแม่ของเด็กก่อน
สมก็เลยต้องตอบโต้เนี่ยค่ะ
ส่วนการรักษาโควิดสิบเก้าเนี่ยนะคะ
ผู้โพสต์บอกว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับพวกเขาด้วย

เพราะว่าถ้าต้องกักตัวกันทั้งบ้าน

และถ้าหากมีหน่วยงานคอยดูแลจัดส่งอาหารให้

อีกทั้งว่าตอนนี้สามารถรักษาตัวที่บ้านได้แล้ว
แต่ทำไมทำไมอสมกลับบังคับให้ไปรักษาที่โรงพยาบาลสนาม

แบบนี้แหละค่ะ อาจจะต้องฟังฟังทางฝั่งนั้นด้วยนะ เบื้องต้นอะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนี่ยเขาได้นำยาเนี่ยไปให้ผู้ป่วยได้ทานแล้วเอาไปให้ถึงที่บ้านเลย แต่ชาวบ้านแถวนั้นไม่สบายใจ เพราะผู้ป่วยเขายังอยู่รวมกับคนอื่นในบ้านนะแล้ว มันเกิดมีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ขึ้นมาจะวุ่นไค่ะ เออ ค่ะ อืมปกันใหญ่นะ เขาก็เลยวนไปยัง ค่ะ
ที่ที่เกี่ยวข้องมาช่วยดูแลหน่อยช่วยกันหาทางออกที่ดีหน่อยที่ไม่ใช่ว่าตีกันแต่ต่างคนต่างพูดกันด้วย โอ้

นี่ก็เข้าใจทุกฝ่ายแหละคนป่วยเองก็คือทุกข์อยู่แล้ว
ถ้าจะต้องกักตัวแล้วลำบากหรือว่าอยู่ไม่ได้ไม่สะดวกสบาย
เขาเองก็กังวลส่วนอสมก็ต้องทำตามหน้าที่

เรื่องนี้ก็น่าเห็นใจเด็กหนุ่มคนนี้คุณชนะ
คือโดนครูสตันเนี่ยนะคะตบซ้ายตบขวาตบย้ำอีกครั้งหนึ่ง

เพราะไม่พอใจว่าไปจีบลูกสาวของครูเขา
แล้วเหตุผลแค่นี้เหรอหรือยังไงไปดูกันหน่อยค่ะ
มึงกินข้าวบ้านกูไหม กิน มึงใช้ที่นี่ซ้อมไหม กูให้งานมึงไหม

ว่าไอ้มิ้วลูกสาวกู รู้แล้วทำทำไม รู้ครับ ก็ที่ผ่าน

ถอดแว่น ถอดแว่นออกดิ ฮะ
ใจป่ะอย่าทำฮะ

เข้าใจไหม เข้าใจครับ เลี้ยงเปลืองข้าวสุกกูให้มึงครั้งเดียวนะ แล้วมึงถ้าทำอีก มึงตาย
โอ้โห ตบซ้ายตบขวาตบซ้ายอีกทีนึง

ดูคลิปนี้นะคะเล่าให้ฟังว่าครูครูสตันแมนคือคนที่กำลังตบเด็กอะค่ะ
คือนัดหมายเด็กผู้ชายคนนี้ชื่อนายกริจอืม
ว่ากันว่ามีความบกพร่องทางการได้ยินและทางการพูดด้วย
แต่ว่าจากเขาก็คงจะพอสื่อสารได้บ้างนะคะ
ครูซันแมนคนนี้ให้นายกริจมาหาที่บ้านเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม
แล้วก็ตั้งกล้องอัดคลิปเองเลยแบบนี้
อัดคลิปให้เห็นลักษณะสั่งสอน
ลักษณะเหมือนแบบว่ากินบนเรือนขี้บนหลังคา
เพราะอะไรคะเพราะลูกศิษย์คนนี้มาเรียนแบบฝึกวิชาซันแมนนะ

ถ้าพอครูรู้เนี่ยก็เลยเรียกมาเรียกมาคุยเรียกมาเจรจา
แล้วบอกว่าอย่าทำอีกแล้วก็ตบไปสามครั้งด้วยกัน
แต่ว่าคลิปนี้โพสต์ไปไม่นานก็ลบนะคะคุณผู้ชม

ไม่ทันมีคนโหลดไว้แล้วก็นำมาแชร์
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่ารุนแรงเกินไปหรือเปล่าอะครับ
เรื่องนี้นะครับไปถามนายชาญเศษวิเศษชัยฮิรัน
ซึ่งเป็นนักแสดงแล้วก็เป็นอดีตผู้ร่วมงาน
กับครูฝึกรายนี้ที่เล่าว่าเคยร่วมงานกันเมื่อ ห้าถึงหก ปีก่อนเขาเล่าให้ฟังนะเรื่องของเรื่องนะคนนี้เขา
แล้วก็บอกเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความเป็นผู้นำ
แล้วก็ชอบทำร้ายร่างกายคนที่ทำงานด้วย
ตัวเขาเองเนี่ยนายชาญเศษเนี่ย

แล้วก็เรื่องของเงินที่ทำภาพยนตร์
ตอนนี้คดียังอยู่ในชั้นศาลอยู่เลยโอ้โห
แล้วยังบอกอีกนะว่าถูกโทรขู่
จะอุ้มท้าทายและทำร้ายร่างกาย

ส่วนคลิปเนี่ยนายชาญเศษบอกเห็นแล้วเนี่ย

ไม่เหมาะสมกับการใช้คำว่าครู
แล้วไอ้แบบนี้ลักษณะมันเหมือนไม่ใช่แค่ตักเตือนมันเข้าข่ายทำร้ายร่างกาย ค่ะ คนดูเป็นคนใจร้อน ก้าวร้าว ไม่มีความเป็นผู้นำแล้วก็ ชอบทำร้ายร่างกาย แม้กระทั่ง
ที่ทำงานกับเขาเองก็เกือบจะโดนนะ ถ้าไม่หลบถ้าหลบไม่ทันก็โดนเหมือนกับคนน้องชื่อกฤษนี่แหละ ผมคาดว่าน่าจะมีหลายๆคนที่โดนแบบเมื่อกี้เหมือนกัน ทั้งคำพูดและ

ด้วยความที่เป็นบุคคลที่อ้างถึงว่า
ตัวเองเป็นคนให้ข้าวเขากิน

ให้ที่อยู่เขาได้ใช้สถานที่ในการฝึกฝนงาน

การกระทำเหล่านี้ผมมองว่าเป็นการกระทำที่รุนแรงมาก
ใช้คำว่าเป็นครูไม่เหมาะสมแน่ๆ

ถ้าคนที่เขาอยู่ในคลิปที่อ้างตัวว่าเป็นคุณครูสอนสตันเนี่ยนะ

ก็เนี่ยเรารออยู่เหมือนกันนะคะว่าครูคิดยังไง
หรือว่าครูรู้สึกแบบไหนที่มีคนมาจีบลูกสาว
แล้วทำไมต้องทำขนาดนี้

เพราะว่าคนที่เห็นคลิปหลายคนก็เป็นห่วงว่า
เอครูตบน้องคนนี้ไปอะตบแรงเหมือนกัน
ระยะยาวจะมีผลอะไรไหมเห็นว่าน้องเขามีความบกพร่องทางร่างกายด้วย

อะเดี๋ยวทีมข่าวตามต่อเรื่องนี้นะครับ

ขึ้นชื่อว่าโจรมาได้ทุกที่ทุกทางจริง

โอ้โหเรียกได้ว่าขโมยทุกสิ่งอย่าง
เสื้อผ้าก็ไม่เว้นเสื้อผ้าที่ยังซักอยู่เลย

แล้วตรงนี้ตู้ซักผ้าหยอดเหรียญเพียบเลย
แล้วกล้องวงจรปิดก็มีแล้วที่สำคัญ

ที่เปิดโล่งอะคุณชิสาก โอ้โห ลางวันด้วยค่ะคุณชนะ แล้วนี่ดูค่ะ เนี่ย
เดินมาอย่างนี้เลยไม่สนเลยกำลังปั่นใช่ไหม
เปิด เลย โอ้ย มา มาเดี๋ยวผมเอาไปปั่นต่อให้ ใจดีซะอย่างนั้น

เนี่ยครับบริเวณตรงนี้คือร้านซักผ้าหยอดเหรียญ
ตรงบริเวณถนนพัฒนประเสริฐเส้นทางบ้านดอนช่างใหญ่ตำบลเชิงเนิน

นี่กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้อย่างชัดเจน
ชายคนนี้นะฮะโอ้โหบอกรูปภัณฑ์สันธารกันหน่อยแล้วกัน
เป็นผู้ชายนั่นแหละสวมกางเกงขาสั้นเสื้อสีขาวเดินลงมาจากรถ
ทำทีเปิดดูเครื่องซักผ้าตู้นั้นตู้นี้
อารมณ์เหมือนประมาณว่าตัวเองน่าจะทำการซักผ้าทิ้งไว้
อ่าแล้วมาเปิดดูซิ ทำเนียนอะพูดง่าย
เดินวนรอบอย่างใจเย็นเห็นว่าปลอดคนเห็นไหม

งั้นไปเปิดตู้อีกสักทีตู้เป้าหมายนี่แหละ
ค่ะแล้วหยิบเสื้อผ้าใส่ตะก้าแล้วก็เอาขึ้นรถกระบะขับออกไปเลย
โอ้โหก็ไม่มีใครคาดคิดนะว่าผู้ชายคนนี้จะมาขโมยเสื้อผ้า
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราเอาเสื้อผ้าไปซักที่ตู้หยอดเหรียญ

แล้วเราก็ไปธุระอะไรก็ว่าไป
แล้วคำนวณเวลาค่อยกลับมาเอาเสื้อผ้า แบบนี้ก็เหมือนกันเจ้าของตัวจริงอะเขาก็ไปทำธุระไง ถูกต้อง
แต่พอกลับมาจะมาเอาเสื้อผ้าที่ซักไว้เอ้าหายไปไหนหมด
งานนี้มันต้องสืบค้นเลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูนี่ไงคะ
เห็นคนร้ายคาตาเลยนะมาหยิบเสื้อผ้าเขาออกจากเครื่องเนี่ย
ผู้เสียหายก็เลยนำคลิปนี้มาแชร์เป็นการเตือนภัยแหละว่าใครที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยให้ระมัดระวังด้วยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังไม่มีความคืบหน้านะว่าแบบจับได้ไหม
ใครที่อยู่แถวถนนพัฒนประเสริฐเส้นทางบ้านดอนชากใหญ่ตำบลเชิงเนินจังหวัดระยองเนี่ย
ระวังด้วยแล้วถ้ามีเบาะแสเนี่ยแจ้งคุณตำรวจเขาหน่อย
ทำยังไงดีล่ะถ้าเจอแบบนี้คือเราอาจจะต้องนั่งเฝ้าเหรอ
เพราะเวลาซักทีมันเป็นชั่วโมงนะ
จริงมันก็เสียเวลาถูกไหมเราจะใช้เครื่องซักผ้าทำไมถ้าเราแบบว่าจะต้องมานั่งเฝ้ามันอะ

แล้วก็หยอดเหรียญแล้วลงไปธุระสิ

ถ้ามีหลักฐานชัดเจนขนาดนี้ก็ฝากไปยังเจ้าหน้าที่หน่อยนะครับ
มาดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมเรื่องของบุคคลศูนย์หายดาบตำรวจนิกันอัศพินนะคะ
หายตัวไปก็เข้าสู่วันที่หกแล้วนะคะ
ซึ่งล่าสุดทางผู้กำกับการตชดสิบสามก็นำทีมค้นหากันใหญ่เลย
ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงเราย้อนไปดูภาพวงจรปิดหน่อยค่ะ

นี่ที่ต้องมาดูเรื่องนี้เพราะอะไรรู้ไหม

แล้วก็เดินไปทางพื้นที่ที่เรียกว่า
ถ้ำชะนีแล้วก็หายตัวไปอย่างปริศนาเมื่อคืนวันที่ยี่สิบมีนาคมที่ผ่านมา
บุคคลผู้นี้ก็คือดาบตำรวจนิการอัศพิน
ซึ่งเป็นผู้บังคับหมู่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบสามอายุห้าสิบปีค่ะ
เอาย้อนไปดูไทม์ไลน์ของของเขาหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรก่อนที่จะหายตัว
ก็คือเขาเนี่ยได้ออกเวรจากร้อยเวรตชดหนึ่งสามหกตำบลลุ่มสุ่มอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีช่วงสักสองทุ่ม
แล้วก็จอดรถจักรยานยนต์เอาไว้ริมน้ำที่บริเวณบ้านวังโพในพื้นที่หมู่หนึ่ง
แล้วจากนั้นตามคลิปที่เห็นถอดเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ทิ้งโทรศัพท์เอาไว้คุณชิสา
เจ้าหน้าที่อาสาก็เริ่มค้นหาสิคะเพราะว่าหายตัวไปค้นตั้งแต่วันแรกก็ยังไม่เจอค่ะ
เลยไปตรวจสอบวงจรปิดนะคะก็พบว่าตีสามวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมเนี่ยเห็นดาบตำรวจนิกันเดินอยู่ตลาดวังโพค่ะ
คือเดินไปตามทางรถไฟเส้นทางไปทางถ้ำชะนีลักษณะอย่างที่เราเห็นในวงจรปิดเมื่อสักครู่
คือใส่กางเกงในตัวเดียวนะคะแล้วก็มีผ้าโพกหัวค่ะ
ซึ่งรอบนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็เลยมีการปูพรมค้นหากันเพิ่มขึ้นทั้งทางบกและทางน้ำแต่ก็ยังไม่เจอคุณ
เข้าสู่วันที่สามที่หายตัวไปยี่สิบสองมีนาคมนะครับ
ลองไปค้นหาที่ถ้ำชะนีบ้างยังไม่เจอใช่ไหมเอา
วันที่สี่ของการค้นหา ทีมนะครับทีมค้นหานำสุนัขดมกลิ่นปูพรมค้นหาที่บริเวณป่าหลังมหาวิทยาลัยมหิดล
ก็พบนะ นี่นี่เดี๋ยวจะได้เห็นภาพไปพบกับอะไร เออ
หมวกของดาบตำรวจนิกัล ถูกทิ้งเอาไว้ในป่า
เอาล่ะแบบนี้ทีมค้นหาเริ่มคิดแล้ว เริ่มมีความหวังนะ เริ่มมีความหวัง
แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นคนวางเองหรือใครไปวางเอาไว้
แล้วบริเวณนั้นพบว่ามีกิ่งไม้จำนวนมากมากองไว้ด้วย
ลักษณะกองเอาไว้เพื่อจะเตรียมจุดไฟ
นั่นสิคะอาจจะเป็นการจุดไฟแสดงสัญญาณหรือเปล่า
ไม่แน่เหมือนกัน อ้าวทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ ก็ไม่รู้
จังหวัดกาญจนบุรีใช้บินโดรนร่วมค้นหาที่บริเวณตรงนี้
ก็คือบริเวณภูเขานี่แหละแต่พอจะขึ้นไปแหมช่วงเวลานั้นฝนมันตก
เป็นอุปสรรคอีกอะคุณชิสา วันถัดมาของการหายตัวไปเนี่ยนะคะ
ทางสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติแห่งประเทศไทยก็ใช้โดรนตรวจจับความร้อนค้นหาอีก
ก็หวังว่าจะจับสัญญาณอะไรได้บ้างแต่ก็ไม่เจอเหมือนเดิม
จนกระทั่งเข้าสู่วันที่ห้าของการหายตัวไปค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็เปิดปฏิบัติการค้นหาอีกครั้งหนึ่ง
คราวนี้ค้นหาทั้งทางบกทางอากาศทางน้ำแต่ก็ไม่เจอค่ะ
มันแปลกตรงนี้นี่แหละคนทั้งคนจะหายไปได้ยังไง
แล้วต้องหลายวัน ภาพจากกล้องวงจรปิดก็มีว่าเส้นทางเดินทางไปตรงไหนบ้างนะครับ
ไปถามทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกสุกิจกล้องจตุศักดิ์นะครับเป็นผู้กำกับตชดสิบสามค่ายพระพุทธยอดฟ้า
ท่านเปิดเผยว่าเมื่อวานเนี่ยยี่สิบห้ามีนาคมเช้าของวันที่ห้าของการค้นหาผู้สูญหาย
ใช้กำลังต่อชดหนึ่งสามหกเนี่ยร่วมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักษ์การจำนวนหลายสิบนาย
แถวริมแม่น้ำแควร์น้อยด้วยก็ยังไร้วี่แววหาไม่เจอครับ
ปูพรมค้นหาต่อในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมอะค่ะเจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักษ์การ
ชุดปฏิบัติการค้นหาทีมชนละการหัวหน้าชุดเนี่ยทำพิธีเบิกไพรค่ะ
ก็คือการจุดทูบสิบหกดอกถวายน้ำแดงอีกหนึ่งขวด
แล้วก็ท่องบทสวดขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาถ้ำชะนี
และอันเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยให้การปฏิบัติการครั้งนี้สำเร็จ
ซึ่งมันก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะที่ช่วยทำให้ครอบครัวของผู้สูญหายมีกำลังใจ
เพราะว่านอกจากการช่วยเหลือแบบนี้แล้ว
นะคะก็เป็นการทำให้รู้สึกสบายอกสบายใจเป็นที่พึ่งทางใจด้วย
ส่วนความคืบหน้านะครับการปฏิบัติภารกิจค้นหาดาบตำรวจนิกันที่สูญหายไป

แล้วก็ได้มีการตั้งกองอำนวยการปฏิบัติการค้นหาที่บริเวณสถานีรถไฟ
ถ้ำกระแสหมู่หนึ่งบ้านวังโพนะครับ
เป็นกำลังใจให้จริงนะครับกับทางเจ้าหน้าที่
รวมไปถึงครอบครัวด้วยนะ
ใช่ค่ะก็หวังว่าจะมีปฏิหารเกิดขึ้น
มันก็มีเหมือนกันที่เราพบเจอคนที่หายตัวไปนานหลายวันแบบนี้
หวังว่าดาบตำรวจท่านนี้ก็เช่นกัน
ครับมาเตือนภัยกันหน่อย
พ่อค้าแม่ขายที่ขายอาหาร
ก็ปกติถูกไหมล่ะ ก็มารับไปส่งให้ลูกค้า
แต่อย่างนี้ไปเจอรายเดอร์ผี รายเดอร์ผีผีผีมาหลอกจริงๆ ยังไงอะ

รายเดอร์ผีที่ไม่ใช่รายเดอร์จริง
ไงหลอกลวงว่าเป็นรายเดอร์

เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ยี่สิบสี่มีนาคม
เวลาสักบ่ายบ่ายโมงสี่สิบหก ใช่ครับ กลางวันเนี่ยแหละ
ที่ร้านอาหารตามสั่งในหมู่บ้านสิครินซอยรามคำแหงยี่สิบสี่
แยกสามสิบ ทางเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้นะฮะ อืม
เขานำคลิปนี้มาฝากเตือนกันเอาไว้คุณเห็นไหม
รายเดอร์กระเป๋าชมพูคนนี้มารับอาหารมาแบบตีเนียน
เจ้าของไม่รู้ก็ส่งอาหารให้ แล้วคุณดูนะ ก็แล้วยังไงอะ
จากนั้นไม่กี่วินาที รายเดอร์สีเขียวตัวจริง ค่ะ
เจ้าของออเดอร์ ก็มาพอดีแล้วก็มาถามถึงอาหารที่สั่งเอาไว้
เออเจ้าของก็บอกเอ้าก็มีคนเอาไปแล้วนี่ดิ
ก็คนนี้ไง คือสรุปว่าสีชมพูเนี่ยไม่ใช่เจ้าของออเดอร์
ใช่แต่มาตีเนียนเอาของเข้าไปเลยซะอย่างนั้น ถูกต้องครับ

แล้วเนี่ยสวนกันพอดี เดียว
คุณชนะคุณดูจังหวะนี้จังหวะที่สีชมพูเขาได้กับข้าวไปแล้วใช่ไหม
แล้วสีเขียวเข้ามาเขามีการแอบมองกันด้วยนะ
เออคุณลองดูแล้วกัน เออตามองตาสายตาก็จ้องมองกัน
ก็ขับตามแต่ไม่ทันรายเดอร์ผีมันขับเร็ว
โอ้โห แล้วมันไม่ยอมจอดมันขับหนีหายไปเลย
เตือนล่ะค่ะเตือนทั้งพ่อค้าแม่ค้า
เช็คออเดอร์เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเออทำเสร็จแล้ว
ให้รายเดอร์มารับอะไรก็ว่ากันไปไม่ใช่ก็ช่วยเช็คนิดนึง
ส่วนรายเดอร์ด้วยกันเองก็ต้องตรวจสอบให้ดี
มิจฉาชีพอาจจะแบบปนมาแบบนี้แต่ถ้าคุณไม่ได้ตั้งใจก็
ก็ต้องมาบอกเหมือนกันนะเออนะอย่าทำให้เรากังวลแบบนี้สิ
นะอุ้ยสมัยนี้มันยิ่งแบบน่ากลัวอยู่อะจริง
ไว้ใจใครได้ไหมเนี่ยห้างมันไว้ใจใครได้ไหม
ทำไมคุณ หงุดหงิดล่ะ อารมณ์ของขึ้นของขึ้นแหมเอาอย่างนี้
มาดูเรื่องธรรมชาติที่ไม่ธรรมชาติซะหน่อย ยังไงครับ
คือฝนฟ้ามันตกถูกไหมคุณคือมันเกิดเป็นพายุพัดกระหน่ำรุนแรงมากเลยค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปราจีนบุรีไปดูกันหน่อยค่ะ

โอ้โหเป็นไงน้ำทะลุฝ้ามาเลยค่ะ

นี่ไม่ใช่น้ำตกหรือไม่ใช่แบบว่าเป็นปรากฏการณ์อะไรที่สร้างสรรค์ขึ้นมานะคะ

นี่มันเป็นอุบัติเหตุจากภัยธรรมชาตินี่แหละ

แล้วน่ากลัวตรงที่ว่าเฮ้ยแล้วไฟฟ้า
แล้วที่แบบเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรที่อยู่ในนั้นจะเป็นยังไง

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บริษัทแห่งหนึ่งในอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ

คือมันมีพายุฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงอย่างหนักถึงขั้นว่าน้ำมันรั่วทะลุฝ้าเพดานลงมา

แต่เคราะห์ดีที่ไม่มีใครที่อยู่แถวนั้นนะคุณชนะ

แต่เรื่องของเรื่องฝ้ามันน่าจะเก่าแล้วเปลี่ยนเถอะ
เพราะน้ำมันไหลโจ้ขนาดนี้มันน่าจะผ่านมาหลายฝนแล้วอะ

เป็นไปได้นะครับผู้ประกอบการต่างนะครับ

โดยเฉพาะยิ่งช่วงนี้ถ้ามีโอกาสรีบทำเลย

พายุฤดูร้อนอยู่บ้างร้อนแต่มันจะมีช่วงเว้นวักของมันอยู่
เนี่ยวันนี้ยี่สิบเจ็ดแล้วยี่สิบแปด สองวันนี้

ทั้งภาคตะวันออกเนี่ยปลาจงปลาจีนนี่แหละอีสานก็มีด้วย
ที่ผมบอกให้รีบทำตอนนี้เพราะอะไรเดี๋ยวมันเข้าหน้าฝน

ก็หมั่นตรวจเช็คสภาพอาคารเราด้วย

เรื่องของคนที่แบบว่าทะลึ่งทะเลนส์หรือไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร

เอางูงูจงอางส่งทางปรายศนีย์

ฟาดไอ้ว่ามันขี้ขีดเลยนะ

พี่สายคล้องคอพี่อยู่ไหน
โอ้โห จับแบบนี้ได้ต้องมีความเชี่ยวชาญนะ

เรื่องของเรื่องคนที่มาเนี่ยก็คือเขาถูกโทรตามให้มาช่วยหน่อย
เหมือนกับว่าเขาอาจจะเป็นเจ้าของพัสดุนี้

ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงแต่ดูจังหวะนี้ก่อน

แล้วเรื่องของเรื่องเจ้าหน้าที่ปรายศนีย์ที่นั่นเขาเนี่ย
มีข้อสงสัยแล้วว่าเอ๊ะไอ้กล่องพัสดุเนี่ย
เออทำไมมันถึงต้องเจาะรูเต็มไปหมด

ก็นั่นไงงูมันอยู่ข้างในอะครับ
แล้วโอ้โหงูจงอาง

คนนี้เขาก็เลยมามาตามคำเรียกร้อง

สุดท้ายเขาก็มาแล้วก็มาจับงูจงอางได้นะครับ
เรื่องของเรื่องมันเกิดอยู่แถวภายใน
ตลาดค้าส่งประตูน้ำขอนแก่นตรงนี้มันจะมี
มีเป็นขนส่งของทางปรายศนีย์นะครับ

และไม่มีคนไหนกล้าเปิดกล่องดูด้วย

เฮ้ยตั้งแต่ข่าวนี้มันออกไปนะ

แต่เขาบอกนะบอกว่าไปบอกปลายทางแล้ว

แต่ก็ยังจะดึงดันจะส่งมา
คือเขาบอกว่าเรื่องของเรื่องงูที่ส่งมาเนี่ย
มันเหมือนกับว่า ต้องได้รับการรักษา
แล้วตัวตัวพี่เขาเนี่ยก็มีความรู้
มีความเรื่องของงูอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว

แล้วเขาก็จะส่งไปที่ตรงหมู่บ้านงูจงอางในพื้นที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
ทีนี้ยังไงกู้ภัยบอกว่าหลังเนี่ยนะ

เพราะว่ามีลักษณะแบบนี้ส่งมาบ่อย
เลยอยากจะวอนวอนเถอะนะวอน

หยุดส่งงูส่งสัตว์มีพิษแบบนี้

มันอยู่ในกล่องพื้นที่แคบเกิดมันเครียดมาทำไง

อ่าถูกค่ะนี่คือเลขาที่การสมาคมป้องกันการทารุณกรรมสัตว์แห่งประเทศไทยเนี่ย
บอกว่าการส่งสิ่งมีชีวิต

ปรับไม่เกินห้าร้อยหรือทั้งจำทั้งปรับ

เพราะฉะนั้นรู้กันเอาไว้ตรงนี้ใครจะส่งสัตว์

ก่อนนะคนรับก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะ

ไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะเตือนกันก็คืออุบัติเหตุ
มันไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นบนท้องถนนเท่านั้นนะคุณชนะ
บนลานจอดรถก็เกิดได้แบบนี้ค่ะ
โอ้ยตกใจเลยอะ
คือแบบมันมาจุ๊บกันเบาคุณดูจังหวะนี้
ปากเข้าไปต่าง คนต่างก็คิดว่าอีกฝ่ายจะยอมให้กันอืม
แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าชนกันพอดี
กันชนแบบบุบเลยอะกันชนแบบว่าปวดโปรงเลยทีเดียวนะเปิดเปลืองกันเลย
เป็นคลิปที่มันคิดว่าไม่น่าจะเกิดแต่มันก็เกิดจนได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะเตือนแหละว่าถ้ายิ่งเราขับรถในพื้นที่แคบ
พื้นที่ลานจอดรถอะไรพวกนี้อย่ารีบ

หรือถ้าเราเนี่ยจะออกจากซองอืม

ว่าแบบเออเดี๋ยวฉันจะขยับรถนะให้ได้รู้กันอย่างนี้ค่ะ
ยังไงก็ป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ
ผมจะกดนะแต่เวลาถอยหลังออกถ้าถอยหลังออก จากซอยเออจะจะมีการเปิดเอาไว้ ถ้า ถอยหลัง ใช่
ก็เป็นว่ายังไงส่งสัญญาณหน่อยละกันนะคะ
จอดรอสัญญาณไฟอยู่ดีโอ้โหก็เกิดอุบัติเหตุได้ครับ
โอ้โหเนี่ย ครับ จอดรออยู่อย่างนี้ดีๆครับเฮ้ย
เดี๋ยวนะมอเตอร์ไซคันนี้จอดเพราะเขาเป็นไฟแดง

แล้วชนไปแบบนี้อ้าวแล้วไม่รู้ว่าจะอยู่ต่อหรือจะไปยังไง
แต่เรื่องของเรื่องอะชนแล้วเต็มเต็ม โอ้โหเห็นไหมฮะสุดท้ายเนี่ยเป็นแบบนี้ครับคือถ้าขับรถไม่ระวัง ค่ะ
ครับ เอามาฝากเตือนกันนะแล้วส่วนทางกฎหมายเดี๋ยวเดี๋ยวทางตำรวจเขาจะเรียกตัว
มาทำการสอบสวนกันต่อไปนะครับสำหรับคนที่ขับรถกระบะคันนี้นะฮะ
ดูคนอื่นเขาเกิดอุบัติเหตุเราก็ระวังตัวเราเองนะคะ

เขาใช้วิธีไหนไปดู
ทะนงทวยคงควรคอย ผมชื่อทะนงทวยนามสกุลคงควรคอย
ครับ ผมเห็นโทรเข้ามาสามวันแล้วอะ ค่ะสักครู่นะคะ ธนงทวยครับ
ไม่ใช่ธนง ฮัลโหลครับ เออดิฉัน คุณลูกค้าคะ แจ้งฉันอีกรอบได้ไหมคะ ครับ ชื่อธนงทวยครับคงควรคอย

ผมไปทำบัตรประชาชนเขาก็สะกดชื่อผมถูกกันนะ

คุณทะนงถวยทะนงถวยครับทะนงถวย

คงควรคอยครับ

ทนงถวยคงควรคอย

เอาจริงเขาก็พูดชื่อเขาชัดอยู่นะ
ก็เจ้าของเขาก็บอกว่าเขาชื่อธนงถวย

ธนงทวย คุณธนงทวยคงควรคอย ดิฉันฟังมาทั้งอาทิตย์ดิฉันจำได้แล้ว เอาทั้งชื่อทั้ง เฮ้ย
แต่ฟังกี่ครั้งข่าวนี้ก็ขำตลอด
คืออย่าว่ามันเป็นเรื่องของการกลั่นแกล้งกันเลยค่ะ
ว่าจริงช่วงนี้เราเจอแก๊งคอร์เซ็นเตอร์โทรมาทำให้เราเดือดร้อนกันหลายครั้ง
ทีนี้คนเริ่มรู้แล้วไงรู้ทันเลยอยากจะแก้เผ็ดบ้าง
คนนี้หนุ่มคนนี้นะคะเขาก็เลยแบบสะกดชื่อ
ทุกครั้งเนี่ยคอร์เซ็นเตอร์จะชอบถามเราว่าคุณชื่ออะไร
บางคนก็บอกชื่อแปลกไปอย่างธนงถวยเนี่ย
แล้วก็พูดผิดพูดถูกกันอยู่นั่นนะคะ
มั่วตัวกันอยู่พักใหญ่ เออ
คุณผู้ชมครับให้ดูกันแบบนี้มันก็ขำอะเนาะ
แต่เอาจริงมัน มีคน ที่โดนหลอกแล้ว ก็เสียเงินไปเยอะแยะมากมายธนงถวยครับไม่ใช่ธนง

เพราะฉะนั้นก็ต้องฝากเตือนกันจริงนะครับ
เบอร์แปลกเบอร์ที่แบบว่าโทรมาแล้วมันเลขเยอะ
เยอะใช่หรือว่าบางทีอาจจะเป็นเบอร์ธรรมดาปกติ
ค่ะ แต่อย่างนี้คุณคุยกับเขาให้ให้ให้มัน ชัดเจน ชื่อธนง
เรื่องของการโอนเงินอันนี้ชัดเจนเลยว่าถ้าเกิดว่าต้องมีการโอนไปก่อน
เพื่อให้ได้สิ่งนู้นให้ได้สิ่งนี้
อย่าไปโอนครับคิดไปเลยว่าโดนหลอกแน่
ถูกต้อง นะคะแล้วเราก็ต้องรู้ด้วยว่าปลายสายที่โทรมาหาเรานั้นเขาคือใคร
ถ้าเขาโทรมาแล้วเขาไม่รู้ว่าเราคือใครเนี่ยงงแล้ว
จะโทรหาฉันไม่รู้จักฉันได้ไงถูกไหม
นี่ก็เป็นข้อสังเกต ระวังแล้วกันนะคะ
ฝากไปยังเจ้าหน้าที่นะเชื่อว่าตอนนี้ก็ทำอย่างเต็มที่แหละ
โอ้เยอะจริงค่ะ

เตือนภัยสาวกันดีกว่าใส่ส้นสูงก็สวยดีผมว่า
นี่คุณก็ใส่แต่อย่างนี้ถ้าใส่แล้ว

ส้นสูงมา เป็นไปได้นะผมแนะนำนะคุณเหยียด
ขาให้สุดให้ส้นสูงมันอยู่กับพื้น

ถ้าเกิดไปวางเอาไว้ตรงขอบประตูตรงนั้น

โอ้โหต้องเดินสงอกสงแงกกันสิ
เออคุณมันไม่ใช่ขำนะเนี่ยเนาะว่าไหม
เข้าใจดิฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง

ใช่ค่ะก็ใส่ตามจังหวะโอกาสนั่นแหละ
ไหนที่ทำแล้วมันเสี่ยงกับเราเราก็ไม่เอา

พรุ่งนี้เจอกันกับคู่กัดสะบัดข่าวนะครับ
สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ใช่ค่ะลาไปด้วยภาพน้องแมวสายกดค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดี ค่ะ สวัสดี ครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป